จิปาถะมันก็ทุกคนช่วยออกครับแล้วก็คนละ อาจจะสามสี่หมื่นก็หรือแล้วแต่ว่าว่ายังไงเพราะบางทีก็มีน้องๆที่แบบ

จริงเขาเคยมีปัญหาเรื่องนี้มาก่อนแล้ว
คือเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเรื่องคดีแต่เขามีปัญหาเรื่องเรื่องไปไปสร้างอะไร

ของคนใหญ่คนโตอะไรสำคัญเราก็เลยโอเคได้ เราเรามีใครติดต่อให้เราเข้าไปอยู่ คือเรื่องนี้ก็มีอย่างที่บอกว่าโค้ชเราก็เป็นผู้สารวุฒิพันธ์